พื้นที่รอบเกาะเมืองในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นัก
เพราะว่าจะมีก็เพียงแค่จุดรุ่มต่ำบางจุดเท่านั้น
ที่มีน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วม
แต่ว่าจากนี้ไปครับพื้นที่ต่างบางส่วนของอายุทยา
ต้องเตรียมพื้นที่รองรับมวลน้ำก้อนใหม่

ครับผมระดับน้ำในชุมชนหัวแหลมนะครับในเทศบาลพระนครศรีอยุธยา
จุดที่ผมยืนรายงานสดบนถนนใจกลางชุมชนจุดนี้นะครับ
ก็มีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณเอวผมนะครับจะเห็นได้ว่าสูงก็ประมาณเอวผม
อยู่ที่หนึ่งเมตรครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำ
ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นชุมชนที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาและชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบมานานกว่าเกือบหนึ่งเดือนแล้วครับ
ชุมชนหัวแหลมนะครับเทศบาลพระนครศรีอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นพื้นที่รุ่มต่ำในเขตเกาะเมืองนะครับ
เมื่อระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพญาสูงเกินกว่าระดับน้ำตลิ่งเกือบสองเมตรจึงเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนทันที
ล่าสุดนะครับมีชาวบ้านได้รับผลทบกว่าหนึ่งร้อยครัวเรือนแล้ว
ต้องเก็บสิ่งของเคลื่อนย้ายขึ้นที่สูงและต้องใช้สะพานไม้เข้าออกและใช้เรือสัญจรครับ
และเมื่อกรมชนประธานนะครับประกาศให้เตรียมรับมือปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะตกชุกอีกครั้ง
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ทำให้ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เริ่มกังวลใจมากขึ้น
กังวลมากนะครับเพราะว่าบ้านเรามันต่ำด้วย
เขากังวลอยู่แหละเขากังวลอยู่บ้างแหละครับเพราะบ้านมันต่ำอยู่แล้ว
ถ้ามันมาเยอะเนี่ยมันก็ถึงพื้นบ้านเราเราก็นอนไม่ได้อยู่ไม่ได้
แต่ถ้ามันอยู่ถ้าไม่มีพายุหรือไม่มีอะไรไม่มีฝนมีอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ย
มันก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ ทางน้อยกว่านี้ป้าทำ
ก็ทำใจได้ตอนนี้มันมากจนขึ้นบนบ้านนะลูก
แล้วก็หลอกป้าหลอกชาวบ้านเขา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนห้าสิบ
ตอนนี้สามร้อยเซนแล้ว สามร้อยแล้ว
บอกเราห้าสิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบตั้งแต่น้ำอยู่ในคลอง
จนขึ้นมาวันนี้เป็นสามร้อยเซนได้แล้วเนี่ย
แต่เพื่อเตรียมรับมือน้ำนะครับชาวบ้านหลังนี้ก็ได้ช่วยกันครับ
นำไม้มาต่อเติมภายในบ้านเพื่อยกของให้สูงขึ้นนะครับ
ป้องกันไม่ให้เข้าของในบ้านนะครับได้รับความเสียหาย
หากระดับน้ำสูงขึ้นมากกว่านี้ครับ ตอนนี้ต่อเติมบ้านเพื่อว่ากลัวน้ำจะมาขึ้นสูง
เพราะว่าทีอะเขื่อนป่าสักก็ปล่อยน้ำมาเยอะ และปีนี้คือมันมากกว่าคือมากกว่าเก่า
เราไม่แน่ใจ แล้วมันขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยตั้งแต่วันที่สิบกว่าเนี่ยมันน่ะ
ขึ้นตลอดเลย แล้วช่วงนี้เขาไม่ต่อมาเนี่ยของเสียหายหมดเลย
ถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บไปทัน กังวล ก็เลยนี่คือกังวล กังวลใจกังวล

มาเรียกหนุนหนุนบ้านขึ้นมาให้มันสูงขึ้นเพราะกลัวน้ำจะมาอีกรอบหนึ่ง ครับ
ด้านพันธาอากาศเอกสุวัสดิ์สรรพโกศลกุลนะครับ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยาอธิบายลักษณะของพื้นที่รอบเกาะเมือง
ให้เข้าใจว่าพื้นที่บริเวณนี้นะครับถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพญาและแม่น้ำป่าศักดิ์ที่ไหลมาจากจังหวัดลพบุรี
แต่เพื่อเตรียมรับปริมาณน้ำระลอกใหม่นะครับทางเทศบาลได้สร้างแนวคันกั้นดินตลอดแนวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่เป็นจุดต่ำที่สุดครับบริเวณกองสรรพวุฒิซ่อมยางนะครับ
ความยาวก็เกือบสามกิโลเมตรเพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วมพื้นที่เขตเกาะเมืองนะครับ
โดยคันนี้สามารถรองรับน้ำสูงขึ้นอีกเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรครับแต่ชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำ
นอกแนวคันกั้นน้ำนะครับก็อาจได้รับผลทบไปบ้างแต่ทางเทศบาลเองก็ได้ดูแลด้วยกัน
ทำสะพานเพื่อสัญจรและแจกเรือให้ชาวบ้านบางจุดที่มีระดับน้ำสูงไม่สามารถทำสะพานข้ามได้ครับ
ในแนวทางป้องกันเนี่ยแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยในตัวเมืองเนี่ย
ถ้าเกิดระดับน้ำเกิดขึ้นเรารองรับได้ตอนนี้ประมาณเกือบหนึ่งเมตร
ถ้าเกิดขึ้นในระดับอีกเจ็ดแปดสิบเซนเนี่ยเราก็จะปั้นเบิร์มคันดินนะครับ
ที่ต่ำสุดคือจุดนี้ประมาณไม่เกินสองกิโลเมตรก่อน
เบื้องต้นนะครับแต่เราก็เฝ้าสังเกตการณ์อยู่วันสองวันนี้นะครับ
เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมครับ ส่วนพื้นที่ ตัวเกาะเมืองเองนะครับ
มีประตูระบายน้ำป้องกันขอไปครับมีประตูป้องกันน้ำภายนอกเข้านะครับ
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำประจำสถานีขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าตัว
เครื่องสูบน้ำขนาดกลางแปดตัวและเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กอีกยี่สิบตัวครับ
เพื่อรองรับน้ำท่วมขังภายในพื้นที่หากเกิดกรณีฝนตกหนักอีกครั้ง
นอกจากนี้ครับทางเทศบาลได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนงานราชการทั้งหมดครับ
ประชุมแผนเตรียมรองรับสถานการณ์น้ำแต่จากการประเมินแล้วเบื้องต้น
ไม่น่าจะได้รับผลทบมากนักและจะไม่เกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนครับ
เนื่องจากการระบายน้ำของแต่ละเขื่อนยังไม่อยู่ในขั้นวิกฤตมากเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
สำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือน้ำระลอกใหม่นะครับในพื้นที่รอบเกาะเมือง
ยังคงมีไปจนกว่าสถานการณ์น้ำจะขี้คายนะครับโดยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็ยืนยันว่าจะจัดกำลังเจ้าที่ดูแลชาวบ้านที่ได้รับผลทบน้ำท่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากชุมชนหัวแหลมพระนครศรีอยุธยาครับ